เด็กหญิงวัยสิบขวบที่โดนพลุตะไลตกใส่หัว
คือจริงก็มีหลายหน่วยงานไปเยี่ยม
ทั้งในอำเภอทั้งผู้กำกับสพปักทงชัย
ทีนี้วันนี้เนี่ยทางด้านพ่อเมืองค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนี่ก็ไปถึงที่โรงพยาบาลเลยนะคะ
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
โดยเป็นตัวแทนของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ผู้ว่าไปเยี่ยมให้กำลังใจกับพ่อแม่น้องมิ้น
แล้วคุณแม่ก็เอาตุ๊กตามีตัวโปรด
ตุ๊กตามีสีน้ำตาลมาวางให้กับน้องมิ้น
แล้วเนี่ยหน้าห้องเนี่ยก็มีญาติพี่น้องมีครูอาจารย์

เขาบอกว่าเพื่อนบางคนไปนอนเฝ้าอยู่หน้าห้องรักษาเลยนะ

ไปสอบถามคุณหมอเชิดศักดิ์แสงสิริทองชัย
บอกว่าตอนนี้อาการของน้อง
วันนี้ความดันอยู่ในเกณฑ์ออกซิเจนในเลือดปกติ

ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ ทีนี้ห่วงน้องเรื่องเกี่ยวกับสมองที่ได้รับความเสียหาย เพราะว่าพลุเนี่ยมันเข้าไปลึกมาก เรารายงานข่าวว่ามันลึกเข้าไปสิบเซน แล้วมันไประเบิดข้างในอีกอยู่ใกล้กับแกนสมองด้วยอะคุณ ตอนนี้คือเนื้อสมองเสียหายมาก แล้วก็มีแผลข้างในด้วยครับ ครับ
หมอพยายามทุกวิถีทางพยายามช่วยชีวิตน้องให้ดีที่สุดนะคะ

ก็เราได้แต่ภาวนานะ ให้น้อง หายเร็ว โดยเร็วให้มี ปาฏิหาริย์นะครับ ใช่ ส่งกำลัง ใจอะ ค่ะ